ของคณะกรรมการสภาในส่วนของเจ้าของมหาวิทยาลัยนะครับ

แล้วก็ต้องฟังในสิ่งที่ท่านรัฐมนตรี
ท่านให้มุมมองและให้ข้อเสนอแนะ

ลงมาจัดการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ดังนั้นในกลุ่มกรรมการสภาในส่วนของเจ้าของมหาวิทยาลัยนะครับ
เราก็จะดำเนินการตามกฎหมายและเคารพในสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีดาว์พงษ์

แล้วทางท่านกรรมการสภาเสียงข้างมากนะครับ

และผมเชื่อว่าท่านก็จะช่วยกันหาทางออกนะครับ ให้กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัย เอกชนที่ มีประวัติศาสตร์มายาวนานครับ

จุดยืนของเราคือ ทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับองค์กรที่สุด
แล้วดีที่สุด
สำหรับการศึกษาของนักศึกษาของเราครับนั่นคือจุดยืนของเรา
สื่อมวลชนนะครับ มองว่าเรื่องนี้เป็นการความขัดแย้งเรื่องของ การแข่งแย่งนะครับ
ตำแหน่งอธิการบดีซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเนี่ย ประมาณปีเศษๆที่ผ่านมา
มันเป็นเรื่องของ การที่ คณะกรรมการสภาปฏิบัติตามหน้าที่
นะครับก็คือกำกับดูแลเนี่ย แล้วก็ทำให้เห็นถึงความอาจจะบอกว่า ไม่
ไม่ถูกต้องตามขั้นตอนในหลายๆเรื่องเนี่ย
เราก็พยายามที่จะสร้างความ มีธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย
ก็เลยได้มีการ นำเสนอในหลายๆโอกาสนะครับในที่ประชุมสภา
แล้วก็จนเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดขึ้นทุกวันนี้ นะครับ
ก็เนื่องจากมีความเห็นไม่ตรงกันของระหว่างกรรมการสภา
เราพยายามจะพูดว่าเป็นฝ่ายเดียวกันเป็นหนึ่งฝ่ายเป็นสองฝ่าย
อะไรก็ตามเนี่ยแต่ก็ข้อเท็จจริงก็คือ มีความคิดเห็นซึ่งไม่ตรงกัน
ในส่วนของกรรมการสภา ก็เท้าความนิดหนึ่งก็คือก็เลยเป็นเหตุให้
จนกระทั่งเมื่อ การรับปริญญาที่ผ่านมา ก็มีคนพยายามจะสร้างข่าวว่า
เรา มีกรรมการสภาส่วนหนึ่งไม่อนุมัติปริญญาบัตรซึ่งจริงๆแล้วไม่ไม่เป็นข้อเท็จจริงเลย
นะครับเพียงแต่ว่าเอกสารที่ส่งมาเพื่อจะมาขอรับอนุมัติปริญญาบัตรเนี่ย มาไม่ครบถ้วน
เราก็เลยเป็นประเด็นที่เหมือนมีความขัดแย้ง
แล้วก็ทำให้ทางท่านรัฐมนตรี ก็เลยเชิญพวกเรามาพบคุยกัน
และจนกระทั่งตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อไปสอบข้อเท็จจริง
จนกระทั่งถึงวันนี้ผมเข้าใจว่ารายงานตรงนี้ยังไม่ถึงท่านรัฐมนตรี
แต่ในเบื้องต้นจากวันนี้เองที่มีการพูดคุยกันเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีก็บอกเลยว่า มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
วัฒนธรรมองค์กร กับกฎหมายซึ่งไม่ตรงกัน
เราก็เลยพูดคุยกันนิดหน่อยว่าเอ๊ะวัฒนธรรมเนี่ยถ้าจะปรับมาเป็นตามกฎหมายเนี่ย
ก็อาจจะพูดว่าใช้เวลานะครับและอาจจะ ยากสักนิดหนึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุที่ที่วันนี้เราเลยได้มีการพูดคุยกัน
ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าพยายามดูสิครับว่าจะมีทางออกยังไงกันบ้าง
ก็เลยเป็นเหตุให้เราพูดคุยกัน สองสาม ชั่วโมงเนี่ยก็ได้พูดคุยกันอย่างกว้างขวางนะครับ
จนถึงตอนนี้ เรา เราคิดว่าเรามีความคืบหน้านะครับพอสมควร
แล้ว ท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณาบอกว่าให้เวลาพวกเราลองทบทวนพิจารณา นะครับอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็จะกลับมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับ ในอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ของกรรมการสภานะครับ
ซึ่งหลักก็คงตามที่ได้พูดคุยกันสรุปวันนี้ก็คือว่า
ทำให้ระบบการศึกษาทำให้คุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญยังคง เดินหน้านะครับ
ไปได้อย่างดี แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ต้องเสริมสร้างเรื่องธรรมาภิบาลเข้าไปในระบบ ในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็คงจะเป็นเรื่องของการ พิจารณานะครับของกรรมการสภา ที่จะนำเสนอข้อเสนอให้กับทางท่านรัฐมนตรี
เพื่อที่ให้ท่านพิจารณาในการที่จะดำเนินการต่อไป โดยที่ท่านรัฐมนตรีก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่า โดยความตั้งใจของท่านเนี่ยท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะ ท่านไม่ปรารถนาที่จะใช้มาตรา
แปดสิบหก ของพรบการ
คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งสองฝ่ายนะครับว่า
ผมแน่นอนว่าผมก็ต้องอยากให้คุยกันให้รู้เรื่องภายใน
ผมไม่ได้อยากจะใช้ก็ยืนยันอย่างนั้นมาตลอดนะครับ
ก็กล่าวเรียนตรงว่าว่าว่าว่า ก็เห็น ปัญหาอยู่ตรงนี้ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
แต่ละฝ่ายเนี่ยไม่เชื่อมั่นในในใน ในการคิดหรือการทำของของกันและกัน คืองี้ วิธีการของผมเนี่ยผมไม่มานั่งคิดเองนะผมให้เขาเสนอ กันเอง
คือต้องคิดเขาคิดกันเองว่าเขาจะเสนอยังไงทางฝ่ายนี้ฝ่ายนี้เสนอ รูปแบบหนึ่งฝ่ายนี้เสนออีกรูปแบบหนึ่ง
เพราะเอิญสองรูปแบบเนี้ยไม่ไม่ มันลงกันไม่ได้ มันลงกันไม่ได้
ก็พยายามจะขยับให้มันเข้ากันก็ยังขาดอีกนิดขาดอีกหน่อย
คือผมจะเชิญต้องเชิญมาฮะต้องเชิญมาแล้ว แล้วก็ถ้าตัดสินใจ ได้ไม่ได้ยังไงผมก็จะเรียนในที่ประชุมวันนั้นเลยว่าผมตัดสินใจใช้นี้แล้วนะ อีกครั้งหนึ่งวันไหน วันที่เท่าไหร่ เป็นศุกร์ศุกร์หน้าใช่ไหมครับ ไม่เกินวันศุกร์ไม่เกินไม่เกินก็อาจจะ
ผมไม่ถามนะว่าใครล็อกประตูใครจะไปเปิดประตู

แต่ภาพที่มันออกมาเนี่ย ท่านต้องคิดเองว่าเหมาะสมไหม

ก็เรียนท่านไปตรงๆก็ต้องว่ากันตรงๆ
ผมว่า ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ

คิดเอาเองเลย แสดงว่าในใจจะใช้ สอง